ชาวเหนือบางพื้นที่เขายังไม่สบายใจ
เพราะว่าโรคโควิดยังคงระบาดอยู่
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่มากับใครใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจก็ขอทำตามความเชื่อแบบชาวล้านนาโบราณแล้วกัน

สตวงเนี่ยเขาเชื่อว่าจะขับไล่สิ่งที่ไม่ดี
แล้วก็ทำแบบไหนมีกระบวนการอย่างไร
อ้าวบุกไปเลยที่บ้านกิวท่ากลางท่าใต้
ตำบลบ้านกิวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านที่นี่นะคะมีการเอาเสื้อแดงผ้าแดง

ทั้งหมู่บ้านเกือบทั้งหลังคาเรือนเลยนะคะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายไป

ไปถามคุณป้าท่านหนึ่งเป็นชาวบ้านที่นี่นะคะ

คุณป้าบอกว่าโอ้ยทำแบบนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้วแหละ
เป็นการแก้เคล็ดโรคหาโรคหาหรือโรคระบาดนั่นแหละ
เขาบอกว่าเอาเสื้อแดงหรือผ้าแดงมาแขวนเอาไว้แบบนี้แหละ
ในยุคปัจจุบันนี้เชื่อว่าจะปัดเป่าโรคโควิด
ให้ออกไปจากพื้นที่นี้ได้นะคะ
ส่วนป้าสนทยานี่นะคะบอกว่าป้าจะทำพิเศษกว่าคนอื่นหน่อย

คุณป้าจะมีการทำสตวง ครับ
สตวงนะคะก็คือเหมือนกระทงที่ทำจากกาบกล้วย
เอามาทำเป็นสามเหลี่ยมสี่แหลม

แล้วก็มีของเส้นไหว้มีทูบเทียนดอกไม้
อีกอย่างหนึ่งนะคุณก็คือเอาดินน้ำมันมาปั้น
เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของสมาชิกในบ้าน
มีห้าคนก็ปั้นห้าลูกแบบนี้ค่ะ

เสร็จเรียบร้อยปั้นครบแล้วจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นำมาตั้งคู่กับเสื้อแดงที่หน้าบ้านนี่แหละ
ก็เชื่อกันว่าจะเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดี
เห็นไหมคะว่าเมื่อวานนี้เราก็เล่า เรื่องนี้ไป่ แล้ว ใช
หลายพื้นที่ก็จะมีความเชื่อในลักษณะเดียวกัน
อย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นความเชื่อที่ทำให้อย่างน้อย
สบายใจแต่ความจริงก็คือว่า
เนี่ยใส่หน้ากากอนามัยถูกต้องเลยอยู่ห่างกัน
กินอาหารร้อนล้างมือบ่อยแบบนี้ช่วยได้
ลำปางยังไม่มีคนติดเชื้อหรือคนที่เป็นโรคโควิดสิบเก้านะ
ก็ถือว่าดีนะเป็นการป้องกันดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่แอบเห็นเมื่อกี้คือจะมีต้นกะเพราด้วย
ห้อยหัวลงมาก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวบ้าน

คืออะไรที่เป็นความเชื่อทำสบายใจค่ะอันนี้ทำได้

แต่ว่าวิธีการที่จำเป็นมากก็คือการดูแลตัวเองนั่นแหละ

รักษาร่างกายให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะครับ